จากประเด็นที่หนุ่มฉะเชิงเซาถูกงูฉกที่อวัยวะเพศ
เราเชิญชวนให้คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่า

เราควรจะเอาตัวรอดจากเหตุการณ์อย่างไรดี
เรื่องของการเอาตัวรอดทั้งเรื่องของการสังเกต
หรือว่าวิธีการที่จะเอาตัวรอดจากงูนั่นเอง

เพราะว่าตอนนี้หลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไร

หนุ่มคนนี้หลังจากถูกงูฉกอาการเป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนหน้านี้ก็เข้ารับการผ่าตัดใช่ไหมคะ
แต่ว่าอาการล่าสุดตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ
แต่ว่าแพทย์บอกว่าคงต้องนอนโรงพยาบาลอีกสักประมาณ สามถึงเจ็ด วันค่ะ
เพื่อรอดูอาการเพราะเกรงว่าอาจจะมีแผลติดเชื้อได้นะคะ
อนุญาตให้นำนายอัธพรบุญมากช่วยอายุ สามสิบแปด ปีผู้ที่ป่วย
แล้วก็ถูกงูเหลือมกัดอวัยวเพศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

หลังจากที่มีการทำการผ่าตัดเสร็จสิ้นนะคะ
นายแพทย์มานิตบูรณเกียรติศักดิ์นายแพทย์ศัลยศาสตร์
ผู้ที่ทำการผ่าตัดให้บอกว่า
แผลที่ถูกงูกัดที่ผิวหนังปลายอวัยวะเพศ
ฉีกขาดยาวประมาณสามเซนติเมตร
และที่ผิวขององคชาติมีรอยบาดเป็นแผล
แต่ว่าไม่ถึงท่อปัสสาวะถือว่าไม่มีความเสี่ยง

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องนอนดูอาการอีกสักประมาณ สามถึงเจ็ด วัน
หากไม่มีอาการแทรกซ้อนก็สามารถกลับบ้านได้
ซึ่งก็ต้องทำความสะอาดแผลตลอดเวลา
นายอัตภพรก็มีการเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ถึงเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม
บอกว่าช่วงเช้าตัวเองตื่นขึ้นไปเข้าห้องน้ำตามปกติ
ไปที่คอหารก็ไม่มีอะไรผิดสังเกต
พอนั่งทำธุระส่วนตัวได้ประมาณสักห้านาที
รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกัดที่ปลายอวัยวเพศ
จึงรีบใช้มือเอื้อมไปจับแน่นอนนะคะ
เจอแบบนี้ใครก็ตกใจตัวเองก็ตกใจค่ะ
พบว่าสิ่งที่จับนั้นคืองูเหลือมขนาดใหญ่
หนุ่มคนนี้โชคดีนะคะที่เขามีสติตั้งสติได้

จากนั้นภรรยาเองก็รีบไปตามเพื่อนบ้านมาช่วย
แล้วก็นำเชือกรัดคองูเหลือมได้ในที่สุดค่ะ
แล้วทีเนี้ยอยู่อยู่อยู่อยู่อยู่อะ
ผมเอาเอามือพอมือนี้ปุ๊บพอพอมันหมดแรงไม่ดึง
งัดปากนิดนึง งัดปากก่อน
ทีนี้อยู่ๆคลายคลายเอง ไม่ไม่ได้คลาย

มันก็ปล่อยผมก็ปล่อยเองนะครับ
แน่นอนนะคะว่าคงไม่ต้องถามถึงความรู้สึกตกใจแล้วก็ผวา
บอกว่าต่อไปไม่กล้านั่งซ่วมอีกแล้ว
อาจจะเปลี่ยนไปนั่งกระโถนแทนสักระยะ
ด้านภรรยานั่นก็คือนางสาวสาวิตรีชูยัง
บอกว่าหลังเกิดเหตุได้สั่งเปลี่ยนจากซ่วมแบบนั่งยอง
เป็นซ่วมแบบชักโครกแทนแต่ก็ยังกลัวว่า
สำหรับวิธีการป้องกันหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทราบอกว่า
ตั้งแต่จับงูมาไม่เคยเห็นงูทำร้ายคน

ก็เลยแนะนำว่าหากไม่มั่นใจก่อนนั่งชักโครก

ก็ให้เทผงโซดาลงไปเพื่อป้องกันงูและสัตว์เลื้อยคลาน

ก็จะสามารถเป็นการป้องกันได้ในระดับหนึ่งนั่นเองค่ะ
ข่าวนี้ทำให้หนุ่มหลายคนหวาดเสียวไปตามกันนะครับ

ไม่ต้องหนุ่มอย่างเดียวสาวก็หวาดเสียวเหมือนกัน
อาจจะมีสัตว์เล็กคานเข้าไปที่บ้านเยอะหน่อย
เป็นฝนตกด้วยนะครับ